ความยินดีกับคุณพอลลี่
ผ่อนผันแล้วก็คุณเบ้นนะคะที่เพิ่งจะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาหลังจากที่คบหาดูใจกันมานานสามเดือน
แต่จริงแล้วก่อนหน้านี้เขาเป็นเพื่อนกันมานานถึงสามปีไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
หลังจากศึกษาดูใจกันมา สาม เดือน วันนี้นักแสดงสาวพอลลี่พรพันธ์
ก็ได้เลิกจูงมือเจ้าบ่าวทายาทธุรกิจค้าเหล็กรายใหญ่ เบนซ์รัฐพงษ์ลั่นระฆังวิวาห์
โดยฝ่ายเจ้าสาวเผยว่าก่อนหน้านี้รู้จักและคบหากันในฐานะเพื่อนมา สาม ปีแล้ว
รู้สึกสบายใจเวลาได้คุยกับฝ่ายชายเพราะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่
ด้านเจ้าบ่าวรู้สึกประทับใจฝ่ายหญิงที่เป็นคนเรียบง่ายอยู่ด้วยแล้วมีความสุข
โดยทั้งคู่ได้ทำพิธีมั่นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ส่วนวันนี้เป็นพิธีทางศาสนาคริสต์ตามที่ทั้งคู่นับถือ
ซึ่งหลังจากนี้วางแผนจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก่อนมีทายาท
โดยเตรียมจะไปฮานีมูลที่ประเทศอียิปต์
ส่วนเรื่องสินสอดทั้งคู่ไม่ทราบรายละเอียดมากนัก
เพราะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจัดการค่ะ
ปีที่แล้วก็เราก็ยังไม่ได้ติดต่อกันมาก
ช่วงต้นปีใช่ไหมคะต้นปีก็เหมือนเราก็เผอิญว่าไปเจอกันอีกรอบหนึ่ง
พอเจอกันอีกรอบนึงแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบพอเราคุยกันครั้งเนี้ย
มันก็เหมือนแบบเราโตขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยแล้วก็เราก็รู้สึกรู้สึกดีรู้สึกคลิกมาก
พี่เบนซ์เขาจะเข้าสายธรรมะมาก
คือจริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะเจอวอลลี่พี่เบนจะไปบวช
ถ้าจะว่าไปเนี่ยจริงแล้วตั้งใจว่าจะบวชตอนสิ้นปีนี่แหละครับ

พี่เบนเองเขาก็เขาก็พูดเรื่องแต่งงานตั้งแต่สามเดือนแรกแล้วที่ที่รู้จักกัน
ผมเคยคิดมาตลอดว่าการการคบกันกี่เดือนแล้วค่อยแต่งกี่ปีแล้วค่อยแต่งเนี่ย
จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีนิยามไหมชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ยาวเนาะ
แล้วก็เอ่อเมื่อเราได้เจอคนที่เรารู้ว่าอืมคนคนนี้แหละเป็นคนที่เราต้องการที่จะร่วมใช้ชีวิตด้วย
เดินทางไปด้วยกันในหนทางของชีวิตในเส้นทางของชีวิตเนี่ยก็คิดว่าเราก็ไม่ควรจะเสียเวลานั้น
ยังไม่มีค่ะ แต่ถ้ามีก็ยินดีนะคะ เพราะว่าจริงๆการมีน้องเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี
ถ้ามีก็ก็จะดีใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วที่บ้านพี่เบนซ์น่ะเขาอยากได้หลานมาก
เรามี plan ว่าสิ้นปีเราจะไปเที่ยวกัน ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราก็ทำวีซ่าอะไรไปหมดแล้ว
ถ้าเราจดทะเบียนทุกอย่างเอกสารมันก็ต้อง มันต้องไป back ใหม่
ครับ ก็ เลยเออเดี๋ยว ไปงั้นไปเที่ยว ให้จบก่อน แล้วค่อยไปจด ทะเบียนแล้วกัน ผมก็สัญญากับคุณพอลลี่ว่าผมเนี่ยจะทำทุกวันให้ดีที่สุดเพื่อเราสองคน ก็เลยก็เลยคิดว่า เดี๋ยวปี หน้า ค่อยจด ค่ะ พอลลี่ก็ให้คำมั่นสัญญากับพี่เบนไว้ว่าคือพอลลี่ก็จะรักแล้วก็ดูแลพี่เบนไปตลอดค่ะ
ส่วนซองที่ได้รับจากแขกที่มาร่วมงานแต่งงานทั้งหมด
บ่าวสาวป้ายแดงจะนำไปบริจาคให้กับสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญา
ชาวดีชายและหญิง สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนนทบุรี
โอ้โหหวานมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าเจ้าบ่าวหล่อจังเลยอะ

เออใช่แต่ว่าจริงเขาก็รู้จักกันมานานแล้วสามปีแล้ว
บอกว่าจริงระยะเวลามันไม่ได้เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ว่าคนเราเนี่ยพร้อมไหมไปด้วยกันได้ไหม
ซึ่งเขาก็มั่นใจแล้วล่ะแล้วตัดสินใจเลือกแล้วที่สำคัญนะคุณ
หมอเจี๊ยบเขาไปงานแต่งงานของพอลลี่ด้วย
ไปร่วมแสดงความยินดีด้วยจริงแล้วหมอเจี๊ยบกับพอลลี่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว
ไม่ได้มีอะไรอยู่ใน กอไผ่ อัน นี้ก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ เออจีนอยากให้เป็นแฟนกัน เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง เออหลายๆคนจิ้นไง ถูก ต้อง ค่ะ และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวี